เฉพาะยิ่งเรื่องการแห่ขอฟงขอฝน
แห่นางแมวบ้างแห่ประหลัดขิกบ้าง
ส่วนที่นี่ที่จังหวัดแพร่เขาแห่ช้างเผือกขอฝนครับ

อี
โอ้โห ชุ่มฉ่ำกันละงานนี้

ไอ้หนูวิ่งหนีขบวนช้าง

ชาวบ้านนะเขารวมตัวกันมาหลายหมู่เลยนะ
มีบ้านเห็มหมู่ที่ห้าบ้านไผ่ล้อมหมู่ที่หนึ่งและบ้านไผ่ล้อมพัฒนาหมู่ที่เก้าฮะ
ร่วมด้วยช่วยกัน จัดขึ้นที่ขุนลำห้วยแม่ปงหมู่ที่ห้าตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่
โอ้โหแพร่ยาวไกลจริง
ประเพณีแห่ช้างเผือกขอฝนเนี่ยนะมีตั้งแต่โบราณแล้วเขาทำสืบทอดกันมาในข้างหน้า
ทำไมแห่ไม่ค่อยจะตรง ถอยหลังอีกแล้วอะไรแห่ไปก็ได้สักพักถอยหลังเออเป็นยังไง

เอาเขาทั้งบอกว่าอย่างนี้นะฮะการขอฝนเนี่ยต้องทำตามฤดูกาลจริง
เพื่อให้ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ใกล้กับลำห้วยแม่ปงเนี่ยได้ใช้น้ำในการเกษตรนั่นเอง
และทั้งหมดทั้งมวลเพื่อให้การเกษตรของเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์พืชพันธัญญาหารสมบูรณ์ดี
ตามที่ชาวบ้านต้องการโดยขบวนแห่จะเริ่มจากวัดศรีดอนแก้ว
แล้วมากันที่ขุนลำห้วยแม่โป่งระยะทางประมาณสักสองกิโลเมตร
ก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นตลอดการแห่ชาวบ้านก็ร่วมสนุกกันอย่างนี้
แห่ไปข้างหน้าสองสามเก้าถอยหลังอีกสามเก้าไม่รู้วันไหนจะถึง
เออมันก็เป็นจังหวะเขา
ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจากติ๊กต๊อกของพระอธิการจตุพัฒระด้วยนะครับ
ตอนแรกนึกว่าเอาช้างตัวจริงมาที่แท้ก็เป็นหุ่นช้างนะคะ